ว่ามันถึงเวลาที่เราอยากจะทำอะไรควรจะต้องทำแล้ว
นะครับผมก็เลยพี่เขาก็ย้ายไปอยู่อีกค่ายหนึ่ง
ครับก็แต่ก็ใช้เวลาคุยกันเหมือนกันก็กว่าจะเข้าใจกันอะไรอย่างนี้นะครับ
ผมก็แต่อะไรนะครับ ตรงกันเรื่องอะไร
ด้วยแนวเพลงด้วยครับผมด้วยวิธีการทำงานด้วยอะไรหลายอย่างอะไรอย่างนี้
แต่ว่าก็คือคุยกันดีแบบโตแล้วเพราะแต่ละคนก็โตกันแล้วนะครับผม
ก็เลยคุยกันดีแล้วก็แยกทางกันดีครับผม
คือไม่เรียกว่ายื้อดีกว่าเพราะว่าเหมือนพอผู้ใหญ่คุยกันนะครับผม
พอโตกันแล้วก็คือแบบไม่ต้องยื้ออะไรก็คือเราก็อธิบายฝั่งเรา
ในความคิดเราเขาก็อธิบายในความคิดเขามาอะไรอย่างนี้นะครับผม.
แล้วก็โอเคถ้ามันอยากจะไปทำอะไรของตัวเองแล้วอะไรอย่างนี้ก็โอเคตกลงแยกย้ายกันอะไรอย่างนี้ครับ
ก็มันก็เสียดายในส่วนหนึ่งนะครับผมแต่ว่าเราเรามีอะไรที่เราอยากจะทำจริงอะไรอย่างนี้นะครับผมที่
เพราะว่าอย่างเพลงชุดใหม่ที่จะทำเนี่ยนะครับผมก็คือค่อนข้างจะแตกต่างจากของเดิมเหมือนกันนะครับผม
มีทีมงานใหม่มีคนใหม่แล้วก็รวมถึงทำเพลงเองแต่งเพลงเองด้วยนะครับผม
ก็จะได้เห็นอะไรที่มันแบบใหม่จริงเพราะว่าจากเดิมเนี่ยคือมีปัญหามากในการว่าเราจะทำอะไรใหม่
เพราะว่าเหมือนแต่ละคนก็เกรงใจกันไปเกรงใจกันมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ได้อะไรใหม่สักที
คราวนี้ก็เลยลื้อเลยละกันคราวนี้ก็จะได้อะไรใหม่จริง
ที่ตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ พี่เองจะมีเปลี่ยนนามสกุลบ้างไหมฮะ เท่าที่คุยปรึกษากับทางทางค่ายแล้วนะครับ ก็คงไม่เปลี่ยนนะครับผมเพราะว่าคนก็คงไม่เรียกผมชื่ออื่นแล้ว
ครับ เอ่อก็เอ่อ

มันเป็นความรู้สึกที่ค่อยเก็บมาเรื่อย
แต่ก็พยายามจูนพยายามปรับอะไรหลายอย่างมาตลอดนะครับผม
แต่ว่าคืออย่างที่บอกว่าตอนนี้ด้วย

ก็เหมือนว่าเราอยากจะทำอะไรมันควรจะต้องทำแล้ว
ควรจะไม่ใช่รอต่อไปแล้วอะไรอย่างนี้ครับ
ครับก็มันคงเป็นประจวบเหมาะกับเวลาอะไรอย่างนี้ทุกอย่างด้วย
สัญญากำลังจะเปลี่ยนสัญญาด้วย
กำลังจะเปลี่ยนทำอัลบั้มใหม่เปลี่ยนอะไรหลายอย่าง
ก็คือผมก็มองว่ามันเป็นจุดที่น่าจะคุยกันแล้วว่าจะยังไงต่ออะไรอย่างนี้

ผมว่าไอ้จุดดังแล้วแยกวงมันเลยมาหลายปีแล้วอะไรอย่างนี้ครับ

จุดที่เหมือนว่าเราคุยกันว่าเราควรจะทำอะไรกันใหม่ดีกว่าอะไรอย่างนี้ครับ

ว่าอะไรอาจจะเกิดขึ้นก็ได้อะไรอย่างนี้ครับผม
ว่าอีกวันนี้เราแยกทางกันอีกกี่ปีอาจจะโคจรกลับมาเจอกันอีกทีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แน่ครับผมครับ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นออกแนวให้กำลังใจนะครับ
เจอพวกแฟนคลับต่างเวลาเราไปคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้
ก็เขาก็ถามบอกว่าพี่กวางเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แล้วก็เพราะว่าแฟนคลับเขาก็ยังวิ่งทั้งสองวงนะ
ก็ออกแนวแบบให้กำลังใจกันมากกว่าอะไรอย่างนี้ครับ

ก็ หลังจากที่ กวางเริ่มศึกษามาสักพักใหญ่แล้วเริ่มมีเครื่องเวลา
ถ้าเป็นเห็นคอนเสิร์ตเล่นสดก็จะเห็นมีเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ต่างอะไรก็
ชุดนี้ก็เลยเก็บประสบการณ์ทุกอย่างมาใส่ด้วยนะครับ
แล้วก็ได้ทีมงานที่ค่อนข้างจะตรงกับแนวนี้ด้วยมาช่วยเสริมด้วยอะไรอย่างนี้ครับผม
เข้าห้องอัดมารืนนี้แล้วนะครับวันพฤหัสนี้ก็น่าจะประมาณกลางเดือนหน้าน่าจะได้ฟังแล้วครับ

ก็เราความสนุกมันอยู่ตรงนี้แหละครับ
เพราะว่าเราได้คัดเลือกทีมงานด้วยตัวเองเลยว่าเราอยากได้คนนี้อยากได้ฝีมืออยากได้ลายเซ็นคนนี้มาช่วย
แล้วก็ตัวเองเนี่ยลงไปคลุกกับงานด้วยแล้วก็ยอมรับว่าเหนื่อยครับ

เพราะว่าทำงานมาสิบหกปีเราก็ยังไม่เคยที่ลงมือแบบเป็นหัวเฮดงานจริงคนเดียวอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ครั้งนี้ได้ลองแล้วแต่มันสนุกสนุกมากสนุกแบบไม่น่าเชื่อเลย
เหมือนพี่หนุ่มเขาเคยพูดไว้บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมึงจะได้รู้สึกว่าเหมือนเป็นศิลปินใหม่
รู้สึกจริงครับก็คือแบบเหมือนไฟเราแรงกลับขึ้นมาเลย
ครับ
กดดันนะครับก็คราวนี้เหมือนเราแบกรับทุกอย่าง
แต่ว่ามันทำให้ความคาดหวังในสิ่งที่เราจะพรีเซนต์ออกไปเนี่ยมาก
เพราะว่าเราแบบทุ่มสุดเพื่องานชิ้นนี้เลยครับ
ก็อยากจะให้รอฟังกันอีกนิดเดียวน่าได้ฟังกันแล้ว
ก็คุณพ่อคุณแม่เขาก็ชวนมาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยบอกว่ามารดน้ำดำหัวกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำความรู้จักกันไปสักพักหนึ่งแล้วครับผมก็
ก็ตามพิธีนะก็ต้องมาลดน้ำดำหัวแฟนด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
มีคุยแววมาครับผม
แต่ว่าตัวผมเองเนี่ยยังอยากจะอีกสักพักหนึ่งก่อนละกัน
เพราะตอนนี้ในสมองเนี่ยคือคิดแต่เรื่องงานอย่างเดียวเลย
เพราะว่าเราเครียดกับเราเครียดกับงานอัลบั้มชิ้นนี้มากเลย
ก็เลยเรื่องอื่นที่วุ่นวายรอบตัวเนี่ย
ก็คือบอกว่าคนรอบตัวก็เดี๋ยวขอพักไว้ก่อนนะครับ

ก็ขอให้เราโฟกัสกับเรื่องอัลบั้มของเราก่อน

เพราะว่าผมไม่อยากตั้งเป็นเดสไลน์ไว้แล้ว

ผมว่ามันน่าจะปิ๊งขึ้นมาในหัวแล้วเราคงอยากเองอะไรอย่างนี้ครับ

ขอเรื่องอะไรจุกจิกในหัวเนี่ย

เพราะตอนนี้เครียดกับเรื่องงานมากอะไรอย่างนี้ครับผม
ก็ ผมขอแค่ว่าไม่งอแงผมก็โอเคแล้วอะไร

คือไม่เติมเรื่องวุ่นวายเข้ามาอะไรอย่างนี้ครับ
ก็แค่ให้เขาอยู่รอบตัวเราแล้วไม่ไม่งอแงเนี่ย

เพราะว่าเขาไม่ใช่คนในวงการอย่างแรกนะครับ
ก็คือทำงานประจำเวลาก็ไม่ตรงกันแหละ
ก็จะมีงองแงว่าเราไปทัวร์คอนเสิร์ตไกล
เราไปอยู่ห้องอัดถึงตีสามตีสี่
ถ้าคนปกติเขาจะไม่เข้าใจอะไรอย่างนี้ครับผม
ก็อธิบายพักใหญ่เหมือนกันกว่าจะเข้าใจอะไรอย่างนี้ครับ
ก็แรกเขาก็ยังงงว่าทำไมมันมีคนใช้ชีวิตแบบเราด้วยเหรอ
คือแบบทำงานตั้งแต่เที่ยงถึงตีสามอีกวันอะไรอย่างนี้
ก็ อะถ้าอยากรู้มาดูด้วยกันมาอยู่มาอยู่มาทำงานด้วยกัน
ว่าจะได้เห็นว่าชีวิตเราใช้ชีวิตแบบนี้อะไรอย่างนี้ครับผม
เขาก็โอเคเข้าใจแล้วครับผม
จำพอจำได้ครับผม แหมแซวไอจี
เห็นมีงอนบอกแฟนฉันหายอะไรอย่างเงี้ย ครับก็ตาม

คือเวลาเราไปทำงานเนี่ยอยู่ในห้องอัดเราก็ไม่อยากรับโทรศัพ
เพราะว่าเราเราฟังเราใช้หูฟังอยู่ใช่ไหมครับผม
ก็ถ้ารับโทรศัพท์มาไอ้ที่คิดไว้เดี๋ยวลืมแล้ว
ก็เลยอาจจะใช้ไลน์อย่างเดียวอะไรอย่างนี้ครับผมครับ
มีมันจะมาบางเวลาครับผม มีบ้างครับผม
แต่ยังเป็นติ๊ดที่คุยรู้เรื่องอยู่นะครับ
ขอบคุณครับ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง